คุณผู้ชมฮะเรื่องของอุบัติเหตุเราก็ฝากเตือนกัน
มันเป็นอุบัติเหตุที่บางทีเนี่ยนะคุณก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นล็อกกันหน้าบ้านตัวเองแท้

ซ้ายขวาซ้ายขวาก็คงจะรีบที่จะขึ้นรถ

ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นมันลื่นเหรอ
แต่เนี่ยฮะจังหวะนี้กำลังจะเห็นแล้ว

แต่ฝากเตือนกันคือแค่หน้าบ้านเองนะ
ใช่ไหมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นในทุกที่ทุกทางจริงนะ
ถ้าหากว่าเรารีบก็เยอะเหมือนกันนะอาจจะทำให้เราความระมัดระวังลดลง
ยังไงก็ค่อยเดินแล้วกันเดินไปก็

ย่างย่าง เมื่อไหร่ถึงคะอันนั้น
ต้องไปเดินจงกลมนะคะอย่างนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุเนาะคุณผู้ชม